ก็เหมือนกันคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปี
บอกว่าปิดประตูบ้านประตูห้องนอนกำลังจะล้มตัวนอนแล้ว
เสียงเพลงมาเลยค่ะดังนอนไม่ไหว
ก็เลยตัดสินใจออกไปเตือนอีกฝ่ายหนึ่ง
ซึ่งนั่งอยู่ด้วยกันสี่คนปรากฏว่าทะเลาะกัน
เหตุการณ์บานปลายตะลุมบอลกันเจ็บทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
นี่ค่ะเลือดอาบแบบนี้เลย

ชื่อว่าคุณศักดาอำมาตหินหรือว่าจุ้ยอายุสามสิบห้าปี
คนนี้แหละค่ะที่เดินไปบอกเพื่อนบ้าน
เบาเสียงเพลงหน่อย คนนี้เขาจะนอนแล้ว
นี่แหละค่ะ คือตัวตัวเขาไม่ได้ซีดนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูจากทีวีคือเราย้อมสีไม่ให้เลือดมันดู
สยดสยองจนเกินไป ครับ ใช่แล้วเห็นไหมเล่นหัวแตกไหมน่ะ นี่แหละค่ะ
เลือดอาบเลยนะคะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในพื้นที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
หลังตลาดหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ทีนี้ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปพบร่องรอยการต่อสู้
แล้วก็คราบเลือดเนี่ยเต็มพื้นเลยนะคะมีมีดสองเล่มตกอยู่ด้วย
กระบองเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ย
ส่วนเจ้าตัวเนี่ยโอ้โหเจ็บหนักเลย
ทั้งหัวทั้งแขนทั้งลำตัวนะคะ
คุณศักดาคุณศักดาเล่าบอกว่า
เมื่อวานนี้ทั้งสองฝ่ายรู้ไหมฮะตำรวจเนี่ย
เรียกไปเจรจากลายเกลี่ยกันแล้วหลังจากที่เกิดเหตุ
แล้วก็คือไปรักษาตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดินทางไปเจรจากลายเกลี่ยกันที่สพนปลือบางละมุงชนบุรี
คุณศักดาเล่าย้อนความบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
กำลังจะนอนได้ยินเสียงเพลงดังข้างห้อง
ลักษณะเห็นห้องไหมคะเป็นห้องเช่าที่ติดกันอะ
ก็เลยเดินออกไปไปบอกเพื่อนบ้านว่า
เบาเพลงหน่อยพี่จะนอน นี่คุณศักดาเล่าแบบนี้นะคะ ครับ
อีกฝ่ายพูดทำนองบอกทำไมอะเออเอากับเขาสิ

เขาหมายถึงคุณศักดาก็เลยตอบกลับไปว่า
แล้วจะเอายังไงหลังจากนั้นอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ
เข้าไปเนี่ยไปเอาไม้กอล์ฟมาเป็นอาวุธ
คุณศักดาก็เลยกลัวค่ะส่วนคุณศักดาเอง
หยิบมีดมาเพื่อป้องกันตัวก่อนที่จะทะเลาะ
แล้วก็เกิดการตะลุมบอลกันขึ้นจนบาดเจ็บที่ศีรษะใบหน้า
แขนด้านขวาต้องเย็บเนี่ยรวมแล้วสำหรับคุณศักดาเนี่ยนะคะ
เข็ม เจ้าตัวก็ยอมรับแล้วค่ะว่าฟิลขาดนะ โอ้โห
เมื่อก่อนเขากับเพื่อนบ้านกลุ่มนี้ก็สนิทกันดี
ไม่ได้มีปัญหาอะไรดูสิแค่ไปเตือนว่าเบาเสียงเพลงหน่อยนะคะ
ทีนี้แม่ของคุณศักดาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เรื่องที่เกิดขึ้นยังไงก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันน่าจะดีกว่า
เหตุการณ์น่าจะได้ไม่ต้องมาบานปลายกันแบบนี้
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เจ็บตัวด้วยนะ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้